ดูเหตุที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะฮะ
คือมีคนร้ายเข้ามาทำทีทำท่าตีสนิทกับกลุ่มเด็กในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
แล้วคนร้ายออกอุบายแบบนี้ออกอุบายขโมยโทรศัพท์มือถือ
อุบายแบบนี้มันเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เล่าให้ฟังว่าเด็กนั้นถูกหลอกอย่างไกลนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพทะเบียนรถของคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะฮะ เขาก็จะเหมือนพอมากเขาจะเปิดกระเป๋าเลยนะ อ่า ให้เด็กเอาใส่ในกระเป๋า ของมีค่าทั้งหมดอะ ให้ใส่ไว้ อ่า นะครับ อะเนี่ย

แต่ว่ามีกลุ่มคนร้ายก็เป็นชาย
เข้ามาทำทีตีสนิทกับกลุ่มเด็กชายห้าคน
แล้วก็หลอกให้นำมือถือใส่กระเป๋าสะพาย
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หนีหายไปอย่างง่ายดายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ทางด้านของประธานหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้
คือนายสุรกรพัฒน์คลาปูน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
คือพฤติกรรมของเขาคือขี่รถจักรยานยนต์
ขี่เวียนไปวนมาภายในหมู่บ้านแล้วครับ
ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกรด
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา
เมื่อคนร้ายได้เห็นกลุ่มเด็กห้าคน
เขากำลังยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
จึงเข้ามาทำทีพูดคุยและตีสนิทนะครับ
แล้วก็ได้ชักชวนเด็กให้ไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน
ต่อมานะครับตำรวจขออภัยคนร้ายก็อ้างกับเด็ก
บอกว่า ผมก็เป็นลูกตำรวจ ชอบเล่นกีฬา ชอบเล่นเกมออนไลน์ อืม ฮะ อ้อ อ้อ
แล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกันแหละ
เราก็คงได้เป็นเพื่อนกันแล้วแหละเพราะเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ
แล้วก็ ตอนแรกได้ออกอุบายให้เด็กนำมือถือ
เก็บใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายของคนร้าย สี่ เครื่อง
โดยบอกเด็กๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นบอลกันเอากระเป๋าเอามือถือมาเก็บใส่กระเป๋าก่อนมา
เดี๋ยวมันตก เดี๋ยว มันหายอีกมาเก็บไว้ที่เดียวกันเอามารวมๆกันไว้อ๋อเดี๋ยวหล่นเดี๋ยว พัง
เหมือนจะเป็นคนดี เออนะฮะ ระหว่างไปนั่งเล่นบนโต๊ะหินในสนามเด็กเล่น
ก่อนที่จะคืนมือถือให้เด็กไป สาม คน แล้วก็ชักชวนไปซื้อขนมและน้ำอัดน้ำอัดลมที่ร้านค้าภายในหมู่บ้าน
โดยเป็นคนใจดีอีกแหละ บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงขนม น้ำอัดลมด้วยนะครับ อ๋อ
และเด็กๆก็เชื่อนะฮะกลับมานั่งกิน นะครับ ก็ มานั่งกินกันแบบนี้ก็หลอกเด็กอีกนะคุณนะ
หลอกให้เด็กนำมือถือสามเครื่องมาไว้ในกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งตอนแรกเหมือนให้เชื่อใจแล้วไง
เอากระเป๋ามาไว้เดี๋ยวเอามือถือมาไว้เดี๋ยวมันหายแล้วเด็กอยากได้มือถือคืนเอาคืนไป
แล้วสักพักเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมเอาเอามือถือมาใส่ไว้กระเป๋าอีกมาเดี๋ยวมันหายเอามารวมๆกันก่อน
แล้วก็ให้เด็กอีกคน ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อขนมอีกครั้งและคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
ก่อนจะบอกเด็กว่าจะออกไปซื้อซิมมือถือแล้วก็หลบหนีหายไปทันทีเลยครับผม
ขอตัวกลับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องอีกคนนึงไปเพื่อแวะไปซื้อขนมแล้วก็ เดี๋ยวเอามากินกันอีก
พอหลังจากนั้นพอเขาขับไปเนี่ย เขาหลอกให้น้องชื่อ น้องคนหนึ่งที่ไปด้วยกันในคลิปอะครับ
เขาจะไปแล้วเขาก็หลอกให้ไปซื้อขนมแล้วเขาอ้างบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อซิมซิมเพื่อเติมเงินมือถือก่อน

สรุปคนร้ายบอกว่าไปซื้อซิมมือถือแต่เอาโทรศัพท์ของเด็กไปด้วยสี่เครื่อง
มูลค่ารวมของโทรศัพท์ทั้งหมดก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ
ตอนนี้นะฮะไอ้คลิปทั้งหมดเนี่ยทางประธานหมู่บ้านเนี่ยเขาเอาไปให้ตำรวจแล้วเอาไปเข้าแจ้งความแล้ว
ให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงเด็กทุกคนเลยนะครับ
อย่าไปหลงเชื่อว่าจะมีใครเนี่ยมาเลี้ยงขนมเลี้ยงอะไรตีสนิทกับพวกเรานะฮะความไว้ใจคนอะมันก็มันก็ดีอย่างคือเราจะได้รู้จักคนในสังคมมากขึ้นแต่ว่าก็อย่าไปไว้ใจ
จนทำให้เขาสามารถที่จะหลอกเอาทรัพย์สินของเราไปได้นะ
คืออย่าเอาทรัพย์สินมีค่าของตัวเองไปฝากไว้กับใครเก็บไว้ให้กับตัวให้ดี
ถ้าคิดว่ารักษาไม่ได้จริงเก็บไว้กับคุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ที่บ้านเลย
คือคนร้ายก็คนร้ายก็ไม่ได้มีขั้นตอนในการหลอกลวงอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าก็อาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจของเด็ก
เด็กก็ซื่อบริสุทธิ์น่ะเอาจริงหลอกเด็กได้คุณต้องเป็นคนยังไงนี่ฉันน่าคิดนะ